เรื่องต่อไปนี้คุณผู้ชมฮะที่อยู่ด้านหลังเนี่ย
เด็กแปดคนภาวะถูกแจ้งจับแอบกินกล้วย ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องขโมยกล้วยกิน
แต่มันมีความซับซ้อนของการไม่ถูกกันของผู้ใหญ่
แล้วผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูยาวไปถึงข้อกฎหมายด้วยนะครับ
จะได้รู้แล้วก็จะได้เอาไว้ใช้ถ้ามันเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับลูกหลานของเรา
ผู้ปกครองนักเรียนชั้นอนุบาลนะครับและชั้นประถมรวมแปดคนช็อก
ช็อกเลยช็อกเพราะว่าลูกเด็กถูกหมายเรียก
หลังจากมีคนแจ้งความฐานบุกรุกและทำให้เสียทรัพย
แล้วเรียกค่าเสียหายค่ากินกล้วย สองหมื่นสี่พัน บาท

นี่แหละครับกำลังวุ่นกำลังวายเลย ถ้าจะเห็นก็คือน้องๆกลุ่มนั้น ค่ะ
ถูกซักไซส์ไล่เลียงโดยผู้หญิงคนนี้ นะครับ ใช่
กรณีที่ไปขโมยกล้วยน้ำว้าหนึ่งหวีกิน
เหตุการณ์นี้นางสาวกุ้งอายุสามสิบสามครับเธอเป็นแม่ค้าขายไก่ป๊อป
เป็นเจ้าของบ้านอยู่ในตะบนบ้านไซอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
ก็ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงปฐมมาเค้นถามเค้นถาม
เค้นไปก็ถ่ายคลิปไปนี่ครับกล้วยน้ำว้า
นะฮะนี่มันเหลือแค่นี้หรือเปล่าไม่รู้นะจากหวีหนึ่งนะ
อาจจะเหลือสามผลสามลูกหรือเปล่า ผู้ปกครองร้องเรียนกับสื่อมวลชนบอกว่า
เด็กทั้งหมดเนี่ยถูกแจ้งความในข้อหาร่วมกันบุกรุกและร่วมกัน
ทำให้เสียทรัพย์แล้วมีหมายเรียกไปถึงที่บ้าน
คุณผู้ชมครับสามสิบพฤศจิกายนให้พาเด็กเข้าพบพนักงานสอบสวน
อืม ถ้าเป็นลูกเราเราจะทำยังไงตกใจไหมห้าถึงสิบสองขวบ
ถูกเรียกไปโรงพักอะ นะตกใจสิครับ นางสาวขอไปครับ
นางสิริมาแม่ของเด็กชายเอก่อนนะ
คนนี้อายุเจ็ดขวบเล่าบอกว่าถามเด็กเด็ก
ก็เล่าบอกว่าก็ยอมรับแล้วแม่ก็เข้าไปกินกล้วยเขาจริงนะนะครับ
เพราะว่าไอ้ครัวมันไม่มีฝากั้นใช่ไหมแต่ไม่ได้ไปทำลายทรัพย์สินอะไรเขานะแม่
ประกอบกับก็ไปบ้านนี้ประจำเพราะเจ้าของบ้านเคยเรียกให้ไปซื้อไก่ป๊อปนะ
แล้วก็ถูกเรียกค่าสินไหมรายละ สามพัน บาทลดให้นางสาวกุ้งลดให้
บอกเอาเอาคนละสองพันก็พอ มีผู้ปกครองยอมจ่ายสี่คนนะฮะ
ให้กับเด็กสี่คน รวมถึงเธอเนี่ยไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โตด้วย
แต่อีกสี่คนไม่จ่ายเพราะว่าเด็กบอกฉันไม่ได้ไปด้วยอืม
แต่ที่แปลกใจคือนะคือไม่ยอมลดลาวาสอกให้เด็กเลย
แค่ห้าขวบไม่รู้เรื่องด้วยเลยประกาศลั่นอยู่นั่นแหละ
คนนี้เก้าขวบยืนยันไม่จ่ายเพราะลูกไม่ได้ไปด้วย
และไอ้วันที่เค้นถามเด็กแบบนั้นพ่อไปด้วยจนมีปากเสียงกัน
เพราะรู้สึกว่าทำเกินกว่าเหตุเค้นถามเด็กเหมือนเด็กไปฆ่าใครตายพ่อว่า
ขณะที่นางสาวกุ้งต้องฟังเธอบ้างคุณผู้ชมฟังเธอด้วย
เธอบอกอยู่บ้านมาหกเดือนนะถูกแกล้งหลายอย่างถูกแกล้งอะไรบ้างพี่กุ้ง
เธอบอกถูกลื้อค้นบ้านถูกเอาไข่เน่ามาปลาแต่หาตัวคนทำไม่ได้นะ
ถามเด็กเนี่ยจึงรู้ความจริงเธอว่าอย่างนั้น
คุณผู้ชมครับยังมีข้อมูลจากผู้ปกครองและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
นางสาวกุ้งเนี่ยชอบขี่รถเร็วนะในหมู่บ้านเนี่ย
ขี่รถเร็วชอบเบิ้ลเครื่องใส่เขาจนฝุ่นตลบแล้วตั้งแต่เกิดเรื่องวุ่นวาย
ทั้งหมู่บ้านเนี่ยอ้างว่าเป็นเพื่อนกับตำรวจยศใหญ่เพื่อนฉันเป็นตำรวจ
นี่ครับคุณผู้ชมลองดูว่านี่ ผ่านไปนี่คือที่เขาบอกว่าขี่รถในหมู่บ้าน
ขี่รถเร็วนะฮะแล้วก็ไปเบิ้ลเครื่องใส่คนอื่นเขา
คำพูดบางคำในคลิปที่เค้นถามเด็กเนี่ยเป็นการขู่เพื่อบีบให้ยอมรับนะ
แล้วก็โดยไม่เรียกผู้ปกครอง ล่าสุดนางสาวกุ้งไปที่โรงเรียนครับ
ไปขอรายชื่อของเด็กอีกสี่คนเพื่อให้ตำรวจออกหมายเรียกนะฮะ
แต่โรงเรียนไม่ให้ครับ อืม เอามาดูข้อกฎหมายที่ผมบอก
บอกคุณผู้ชมว่าดูให้จบเรื่องนี้ดูให้จบยันข้อกฎหมาย
แม้เรื่องมันยังไม่จบก็ตาม ทนายเดชากิติวิทยานันท์จุ๊กกรูนี่นะฮะ
ท่านบอกว่าสามารถดำเนินคดีกับเด็กได้ไหมครับท่านฮะท่านฮะ
ทนายตอบว่า ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบสาม
แก้ไขใหม่สามารถทำได้แจ้งความได้แต่คุณผู้ชมฟังนะ
แต่เด็กอายุยังไม่เกินสิบสองปีทำผิดไม่ต้องรับโทษครับ อืม
รวมทั้งผู้เสียหายไม่ควรสอบปากคำเด็กเองต้องมีตำรวจ
แล้วเด็กขนาดนี้เวลาเราอ่านข่าวไปทำผิดอะไรมา
ต้องมีอะไร ถูกต้องครับดอมสหวิชาชีพ
ต้องมีสหวิชาชีพร่วมอยู่ด้วย
ส่วนเรื่องค่าเสียหายมันเป็นเรื่องทางแพ่งครับ
เดชากิติวิทยานันต์นะครับให้ข้อมูลเรื่องกฎหมายเอาไว้ครับ